อย่ายอมแพ้ขอให้มีจิตใจที่แน่วแน่และมุ่งมั่น
เหมือนกับเจ้าแมวตัวนี้
มันมีจิตใจที่มุ่งมั่นไม่กลัวพยันอันตรายต่างที่อยู่รอบข้าง
แม้ว่ามันจะอันตรายแม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่ก็ต้องขอลองดูหน่อย
ขอเพียงแค่ฝันให้ใกลและไปให้ทิ้งที่จุดหมาย
แล้วไปให้ถึง
ที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเหมียวนะคะ

เดินผ่านหมาตั้งสามตัว
แล้วเป็นหมาชะกัน

แล้วต้องเดินย่องผ่านไปให้ได้

มันมีหมาตัวหนึ่งไอ้ตัวที่

ตัวนี้ ตัวตรงกลางสีน้ำตาลนะ

พอมันจะขยับปุ๊บไอ้แมวทำไง

สิ่งหนึ่งที่มันดูแล้วคล้ายมากเลยคืออะไรรู้ไหม
มันเหมือนกับพ่อบ้านจะหนีภรรยาเที่ยว
ย่องไงกำลังย่องแต่งตัวแล้วแต่งตัว
แล้วภรรยาแบบดิ้นเหมือนจะตื่น

มันเป็นกลยุทธ์เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ในการที่จะเอาตัวรอดท่ามกลางวิกฤตหรือสนามรบ
คุณเคยพลิกตัวแล้วสามีคุณอยู่หยุดนิ่งไหมล่ะ

โอ้ไม่รู้เรื่องแล้วแบบนี้แบบนี้
ไม่รู้เรื่องแล้ว ลองดู อาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างดิฉันต้องไปติดกล้องวงจรปิด แบบนี้ไงจะได้เห็นหลักฐาน
น่าสนใจแล้วทำไมคุณรู้อะคะ
มีคนเคยเล่าให้ผมฟัง

จำไว้ถ้าเกิดมีภรรยาของตัวเองอย่าทำ
หรอกไม่ทำอะไรแบบนี้ก็จะไปทำบ้านหรือเปล่า